ตลอดตลาด

ดูสิว่าสัปดาห์นี้ราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ

แล้วก็สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

ใครชอบทานเห็ดมาเช็คราคา
เห็ดฟาง๑๑๐บาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
เอาเป็นว่าราคาสินค้ายังคงที่อาจจะสูงอยู่นิดนึงช่วง